กันต่อนะคะกับน้องกันนพัฒน์นะคะก็ช่วงสงการเราก็ได้เจอกัน
แล้วก็ไปทำสกรูปนะคะที่สุพรรณหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวนะคะ
ก็เพิ่งกลับ ไปเที่ยวสุพรรณนะคะก็คนสุพรรณ
คือนางก็ไปเที่ยวนะคะที่สิงคโปร์นะคะไปทำงานเสร็จปุ๊บก็เนี่ย
ล่าสุดอยู่หัวหินนะคะแต่ว่าประเด็นที่จะไปสัมภาษณ์
ก็เกี่ยวกับเรื่องเซ็นสัญญาค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะกันนพัฒน์มีข่าวว่าจะเตรียมไปเซ็น
เป็นการแค่พูดคุยแล้วก็ทาบทามกันเท่านั้นแหละค่ะแต่ว่า
หลังจากนี้ค่ะหลังสงการค่ะน้องกันเนี่ยค่ะ
เตรียมที่จะไปเซ็นสัญญากับพี่บอยโกศิยพงศ์เป็นจริงเป็นจังละ
มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วกับพี่บอยทะกลเกียจล่ะค่ะ
มันจะเป็นเขาเรียกอะไรสัญญาควบกันหรือเปล่า

ญาใจกับสัญญาเอกสารหรือยังไงเนี่ย
ต้องไปฟังเอาละกันว่าจะลงเอยกันยังไงนะคะ
ไปฟังหนุ่มหล่อเสียงดีคนสุพรรณ

หลังสงการเนี่ยครับที่จะมาคุยอีกรอบหนึ่งแล้วก็

ตอนนี้คือด้านเพลงต่างก็คือแบบพร้อมทำแล้วพร้อมลุยต่อ
แต่ว่าเหลือขั้นตอนในการที่จะเข้ามาเจรจาอีกรอบหนึ่งกับพี่บอย
เรื่องของธุรกิจวิเศษต่างแพลนต่าง
ดูจริงจังแต่ยังไม่ทิ้งพี่บอยทะกลเกียจนะคะ
แน่นอนครับก็นี่ฮะยังมีงาน
เดี๋ยวมีงานละครด้วยกลางปีอย่างที่คุยกับพี่บอยเอาไว้
แล้วก็มีซิงเกิ้ลก็เพิ่งไปอัดมา
พี่บอยทะกลเกียรติที่แบบดูแลเรามาเจ็ดปีที่ผ่านมา

งานเพลงงานละครละครเวทีละครทีวีนะครับ
แล้วก็ไม่มีทางที่ผมจะลืมพระคุณอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ผมสามารถทำได้ก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
และเร็วนี้นะคะน้องกันก็จะมีละครกับพี่บอยทะกลเกียรติด้วยนะคะ
ก็เห็นได้ว่าจะเป็นแนวเอาคนที่ร้องเพลงคล้ายลูกทุ่งเนี่ยแหละค่ะ
มาลองกันมากขึ้นนะคะก็รอติดตามต่อไป
แต่ภาพที่เห็นนี่คือในช่วงสงกรานที่ผ่านมา